พาไปดูที่บุรีรำกันหน่อยค่ะลูกชายเจ้าของไร่แห่งหนึ่ง
กำลังไถรถปรับหน้าดินอยู่เลยเอ๊ะมองมองไปทำไมเหมือนเห็นกระดูกมนุษย์เลย
พอลงไปดูเท่านั้นแหละค่ะเป็นฟันมนุษย์จริงด้วย
เลยลองคุยคุยขุดดูโอ้โหเจอเพียบเลยค่ะคราวนี้
เจอทั้งกริดเจอทั้งมีดกำไรหายโบราณอยู่ลึกไปประมาณครึ่งเมตรค่ะ
ส่วนนี้นะคะเป็นบรรยากาศชาวบ้านโคอิสระตำบลนิคมอำเภอสตึกค่ะ
ร้อยกว่าคนเลยนิมนต์พระมาสวดอภิษฐรรม
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับกระดูกมนุษย์โบราณที่ขุดค้นพบในไร่อ้อย
ซึ่งเป็นไร่อ้อยของนางสุรัตน์จันทแจ่ม นางสุรัตน์เล่าไงคะว่าวันจันทร์น่ะ
ลูกชายกำลังไถปรับหน้าดินอยู่แล้วก็ไปเจอกระดูกมนุษย์เข้า
พอขุดใกล้เคียงก็อย่างที่บอกค่ะเจอกริดเจอมีดเจอกำไรเจอหายโบราณ
รีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาช่วยขุดอีกก็เจอเศษชิ้นส่วนของใช้โบราณแตกหักอีกเพียบเลยค่ะ
ชาวบ้านเขาก็พากันหยิบมาดูดูทำอะไรคะหาเลขเด็ด วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะครู
วันนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วหาเลขเด็ดกันใหญ่เลย
วันศุกร์นี้หวยออกเนอะ นางสุรัตน์เล่าต่อด้วยนะบอกว่า
จริงตอนเจอฟันมนุษย์เธอก็แอบหยิบใส่กระเป๋าสะพายกลับบ้านเหมือนกันนะ
ตั้งใจว่าอุ้ยเอาไปกราบไหว้บูชาดีกว่าปรากฏว่ายังไม่ทันได้กราบได้ไหว้เลยค่ะ
เอากลับไปเสร็จปุ๊บกลิ่นทูบมันจากไหนอะ
นี่ยังไม่ได้จุดทูบเลยกลิ่นทูบลอยฉุนมาเลย
นางสุรัตน์บอกเอากลับไปคืนดีกว่า เอากลับไปคืนแล้วก็นิมนต์พระมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นะคะ
โดยนางสุรัตน์บอกว่าสองปีก่อนเคยฝันด้วยนะว่าบริเวณโนนสูงเนี่ยมีชายร่างสูงใหญ่
ถือมีดด้ามใหญ่เดินวนไปก็เวียนมาครั้งนั้นเธอบอกเธอได้โชคใหญ่ค่ะ
อืม ฝันเห็นตัวเลขด้วย ตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยนำโครงกระดูกแล้วก็ของใช้โบราณไปเก็บไว้ที่วัดอัมพวันแล้วนะคะ
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเพิ่มเติมแต่ก็น่าจะได้ลงได้เลขกันไปแล้ว

ไม่รู้จริงแต่ว่าอยากบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
เวลาที่เจออะไรแบบนี้ไม่อยากให้ใช้มือเปล่าของเราไปจับ
เพราะว่าคือบางทีมันเป็นหลักฐานสำคัญทางโบราณคดีนะ
ถ้าเป็นไปได้เอาผ้าหรือเอาถุงมืออะไรอย่างนี้ไปจับหน่อย

เพราะว่าเชื่อว่าอย่าเอาแป้งไปโรยอย่ารีบเอาแป้งไปโรยไปถูไปอะไรอย่างนี้
ชิ้นนี้เป็นของใครยุคไหนอะไรยังไงเนี่ยมันอาจจะหายไป